คุณผู้ชมฮะกรณีของการหลอกลวงลงทุนทางออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะเลยนะฮะ
และคดีใหญ่คดีหนึ่งคือคดีของซ้อปลาในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ
เมื่อวานคือซ้อปาเบี้ยวนัดตำรวจ
ตอนแรกบอกจะมอบตัวนะฮะนัดกับตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว
จุดที่จะมอบตัวคือที่นครศรีธรรมราช
ตำรวจสงขลาซึ่งเป็นเจ้าของคดีเนี่ยโอ้โหขับรถไปสี่ร้อยกิโล
ไปถึงจุดที่ซ้อปลาเนี่ยนัดให้มาพบกันปรากฏซ้อปลาเนี่ยโอ้ล่องหน
เบี้ยวไม่มาตามนัดนะฮะต้องไล่เลียงคดีของซ้อปลากันซะหน่อยนะฮะ
เพราะว่าคดีนี้ถึงกองปราบแล้วนะครับ
ร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศ.
นำหมายจับของสารอาญารัชดา
เพื่อจับกลุ่มนางสาวกมลวันปิ่นทองพันธ์อายุ ยี่สิบห้า ปีหรือว่าซ้อปลา
ซึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์เจ้าของเพจซ้อปลามาดามลูกเหนียง
ซึ่งแน่นอนถ้าย้อนคดีอีกสักนิดหนึ่ง
คือก่อนหน้านั้นมีผู้เสียหายกว่าสองร้อยคน
ชักชวนถูกซอฟต์มาชักชวนให้นำเงินมาร่วมลงทุน
ในการซื้อขายของออนไลน์พวกเครื่องสำอาง
หรือบางคนถูกหลอกให้ลงทุนเล่นแชร์วงต่าง
บางคนถูกหลอกให้เข้ากลุ่มออมเงินปันผลกำไรสูง
อ้างว่ารับผลตอบแทนร้อยละยี่สิบต่อเดือนนะครับ
แล้วก็ซ้อปลายังเป็นนายทุนปล่อยเงินกู้อีกนะคุณนะ
ก่อนหน้านั้นนะซ้อปลาบอกว่าตำรวจสอบเส้นทางการเงินของเธอ
และตำรวจรีดไถเงินของเธอไปห้าล้านสิบล้านจำได้ไหมฮะ

และหลังจากนั้นผู้เสียหายเข้าแจ้งความต่อตำรวจ
ตำรวจก็ต้องเรียกซ้อปลามาเคลียร์กับผู้เสียหาย
ปรากฏว่าซ้อปลาบอกว่ายอมชดใช้นะ
เงินที่ลงทุนแชร์ไปหกสิบล้านบาทไม่หนีไปไหน

ขอเวลาเอาเงินคืนมาจากตำรวจก่อน ห้าล้าน สิบล้านเนี่ยนะครับ

ไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายนะฮะแล้วก็หนีจริงด้วยนะครับ
เมื่อวานที่กองปราบบุกบ้านซ้อปลา
หาตัวซ้อปลาไม่เจอจับซ้อปลาไม่ได้

คือนายจตุพลปิ่นทองพันธ์อายุสามสิบแปดปี

ในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
แล้วก็จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ขยายผล

ในพื้นที่ตำบลป่าขาดที่จังหวัดสงขลา
หลังได้รับรายงานว่าซ้อปลาอาจจะไปอาศัยอยู่
แต่ทีนี้ไปบุคคลก็ไม่พบตัวซ้อปลาเช่นเดียวกันนะครับ
คาดว่าสามีของซ้อปลาคือนายจตุพล

เนื่องจากพบพิรุธในไลน์ข้อความของสามี
ว่ามีการลบไลน์ของซ้อปลาทิ้งไปนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจควบคุมตัวนายจตุพล
ทำบันทึกการจับกลุ่มที่สพปากรอ
แล้วก็เตรียมควบคุมตัวไปดำเนินคดีที่กรุงเทพนะครับ
ส่วนกรณีของซ้อปลาเมื่อวานตำรวจคาดว่า
น่าจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลา
แล้วก็ได้เร่งสืบหาเบาะแสเพื่อจับกลุ่มตัวต่อไป
นะครับ กระทั่งเมื่อวานตอนเย็นคุณซ้อปลาเนี่ยติดต่อมาเองนะ
ติดต่อเข้ามาบอกว่าจะมอบตัวกับตำรวจกองปราบ
นัดให้เจ้าหน้าที่รีบมารับตัวที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีการแชร์โลเคชั่นให้กับตำรวจด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบหกเร่งตีรถจากสิงหานครจังหวัดสงขลา
ไปตามโลเคชั่นระยะทางไม่น้อยสี่ร้อยกิโลเมตร
ปรากฏโอ้โหพอไปถึงนะไม่สามารถติดต่อซ้อปลาได้
เมื่อเจ้าหน้าที่สอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดนัดหมายตรงนี้
เป็นเสียงเดียวกันเลยไม่เห็นมีใครมาตรงนี้เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบตัดสินใจครับ
ต้องส่งมอบตัวนายจตุพลสามีของซ้อปลาไปคนเดียว
ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงทุ่งสงศ์
สถานีทางหลวงสี่กองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจทางหลวง
เพื่ออะไรคุณเพื่อพาตัวเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครเพียงคนเดียว
ตอนแรกนะจะเอามาด้วยฮะทั้งซ้อปลาแล้วก็สามี
กะว่าจะขึ้นกรุงเทพพร้อมกันปรากฏแหมไปตามนัด
ซ้อปลาเบี้ยวนัดซะแล้วนะครับ
ล่าสุดความคืบหน้าในวันนี้ทีมข่าวของเราก็ตามคดีนี้ให้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งกองปราบและชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่หาข่าว

ซึ่งจากการสืบสวนยังทราบอีกว่ามีญาติที่คอยให้การช่วยเหลือซ้อปลาอยู่
โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามหารถคันที่ซ้อปลา

ด้านทนายความของซ้อปลาเปิดเผยนะครับ
ว่าซ้อปลา ไม่ได้คิดหลบหนีอ้าวแล้วไปไหน
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมอบตัวแน่นอนแหละ

เดี๋ยวขอพิจารณาก่อนเพราะว่าตอนนี้ทนายความบอกว่า
ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของซ้อปลา

แต่เมื่อวานนี้ตำรวจที่ไปคือกองปราบนะ

คุณผู้ชมและที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือบ้านพักของซ้อปลา
วันนี้ก็ยังปิดเงียบนะคะไม่ได้มีคนอยู่บ้านนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปคดีของซ้อปลา
เป็นคดีที่มูลค่าความเสียหายเยอะนะครับ

สำหรับกรณีของการลงทุนในแชร์แค่นั้นนะคุณนะ

ยังไม่รวมถึงพวกบรรดาหลอกขายสินค้าออนไลน์
หลอกลงทุนแชร์วงอื่นหรือกลุ่มออมเงินปันผลอะไรอีกนะครับ
ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่เราติดตามให้
สรุปว่าวันนี้ต้องรอนะ
ว่าซ้อปลาจะติดต่อขอมอบตัวอีกหรือเปล่า
หรือจะเบี้ยวอีกหรือเปล่านะฮะ